ขอต้อนรับสู่รายการควิซโชว์ที่ฮาได้ตลอดเวลานะครับ
กับผู้ช่วยของเราที่ฮามากๆและเก่งมากๆด้วยนะครับ
พี่ป๋องเนี่ยทำให้หนูผิดหวัง เอ๊ะหนูจะต้องเชื่อใครกันดีเนี่ยหนูเริ่มไม่ แน่ใจ ก็ที่หนูตัดสินใจเลือกพี่ป๋องเนี่ยก็เป็นความผิดพลาดอะ พี่ผมเด็กเอาไว้พี่ป๋อง ไม่ได้เอาพี่นิก

ว่าแพรนางงูพิษคือแอน

อะ เพราะอะไรอะ อ๋อ เดี๋ยวว่าแอน ชอบ เออ
เพราะอะไรอ่ะ